เขาบอกว่าต้นบอนสีราคาไม่ธรรมดาเลย

ตำรวจบอกว่าอย่าเอาไปวางไว้ที่ที่มันล่อตาล่อใจนะคะ
เพราะเดี๋ยวจะถูกขโมยแบบนี้นะคะ
คนร้ายมาแล้วเห็นบอนสีค่ะพุ่งเข้าไปเลยค่ะ

แล้วเขาบอกว่าปิดบังใบหน้ามาอย่างดีนะ
รู้ว่ามีกล้องวงจรปิดเนี่ยนะคะ
ไปสองต้นเอาวิ่งหนีไปแล้วหมาก็วิ่งไล่กัดค่ะ

บอกว่าโจรขโมยต้นไม้
ใครพอรู้จักมีรายละเอียดหรือว่าพบเห็นตามเวลาที่ปรากฏในกล้องตีสามสิบหกกันยายนแจ้งเจ้าหน้าที่หน่อย

บอนสีสองกระถางไม่เกรงใจกล้องวงจรปิดพี่เลย

ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปจุดเกิดเหตุค่ะ
ไปคุยกับเจ้าของบอนสี
ชื่อว่าคุณนางสาวพนิดาพัทราดุลยพงศ์
เล่าให้ฟังบอกบอนสีเนี่ยไม่ได้ซื้อตอนมันฮิตนะ
คือตอนนี้ไม่ได้ซื้อซื้อมาเมื่อปีสี่ปีที่แล้วตามความเชื่อส่งเสริมมงคล
แต่ตอนนั้นมันไม่ได้รับความนิยม
กระทั่งไม่นานเห็นมีคนมาติดต่อขอซื้อบอกว่าเดี๋ยวขอแยกหน่อหน่อยได้ไหม
เอ้าหนึ่งต้นขายได้เป็นหมื่นแต่เธอก็ไม่ได้ขายให้เขาไปนะคะ
แล้วก็ยังตั้งบอนสีไว้ที่หน้าร้านเหมือนเดิม
ไม่มีใครกล้าขโมยหรอกแต่สรุปก็มีคนมาขโมยค่ะ
เราปลูกไว้สี่ปีตั้งแต่ที่มันยังไม่ระบาด
เรามั่นใจว่า แถวเนี้ยบริเวณเนี้ยสามหลังติดกันมีกล้องวงจรปิดทุกหลังค่ะ
แล้วร้านเราเองเนี่ยก็เป็นร้านที่แบบติดกล้องวงจรปิดด้วย
เราก็ไม่คิดว่าจะโดนขโมยไปแบบนี้
คือแบบเขากล้าที่จะขโมยแล้วก็บ้านเราก็อยู่ติดริมถนนใหญ่ด้วยค่ะ
จงระวังทุกสิ่งทุกอย่างค่ะตำรวจบอกว่าแม้กระทั่งเศษเหล็กต้นไม้อะไรเนี่ย
ช่วงนี้ขโมยชุกชุมมากก็อยากฝากไปถึงทุกคนว่า
ให้ระมัดระวังตัวเองให้ดีหรือทรัพย์สินที่คิดว่า
เจ้าของต้นไม้เขาบอกว่าสองต้นก็สองหมื่นมันมีค่า